เคยเจอไหม ได้สิ ขอโชคได้เหรอคะ
คุณเพราะปกติเราจะเจอต้นตะเคียนใช่ไหม

แต่ว่าที่นี่คุณผู้ชมต้นลำไยต้นนึงเนี่ย
มันออกลำต้นออกมาเป็นสามต้นสามต้นเลยอะ

นี่ค่ะคือความแปลกของลำไยต้นนี้นะคะ
เนี่ยมีสิงสาราสัตว์ก็อิงอาศัยอยู่
เพราะมันมีความเป็นธรรมชาติมาก
เจ้าของต้นลำไยนี้คือคุณเสงี่ยมฟูแสงหรือป้านิ่วค่ะ
นิ่วเล่าให้ฟังบอกว่าต้นลำไยที่เห็นอยู่เนี่ยนะ

อยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
มันก็ยังคงสภาพสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
พอวัดความยาวดูนะขนาดขนาดไหน

แต่ส่วนที่มันแปลกจากต้นลำไยอื่นก็คือว่า
ลำไยต้นนี้นะจะมีรูตรงกลางต้น
ทำให้เอามือลอดเข้าไปหากันได้
เหรอ ใช่แล้วส่วนของลำต้นเนี่ยก็จะบิดเป็นเกลียว
มีสามกิ่งที่งอกออกมาใหม่จากแม่กิ่งที่ตาย
จนเหมือนกับว่ามีสามต้นออกมาในต้นเดียวอะค่ะ
เออเนี่ยมันรูปทรงรูปร่างประหลาดแบบนี้
ป้านิ่วก็เลยเรียกต้นลำไยนี้ว่าสามนาง ตั้งชื่อว่าสาม นาง อ๋ อ
แล้วก็บำรุงรักษาดูแลเป็นอย่างดี
เพราะเชื่อว่าต้นลำไยต้นนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
เนี่ยค่ะมีผ้าหลายสีผูกเอาไว้แบบนี้
พอชาวบ้านเขารู้เขาเห็นถึงความแปลกของต้นลำไยสามนางนี้
ก็มาที่นี่มาแวะเวียนกันไม่ขาดสายไม่ได้มามือเปล่าจ้ะ
ยังไง อ๋อมีของฝากนะเอาผ้าแพร่มาด้วย
ดอกไม้ทูบเทียนก็จัดมาเต็มมาเส้นไหว้
หวังที่จะขอความเป็นสิริมงคลให้ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน
และที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งค่ะ

จริงไม่ต้องเอามาก็ได้ขอยืมป้านิ่วเอา

เอออ้าวบางคนก็ไม่ได้แค่นั้น
ถ่ายไว้บันทึกเอาไว้เหมือนที่เรานำเสนอไปใช่ไหมน้องใบตอง

ใช่เขาบอกว่าให้ใช้โทรศัพท์ถ่ายมันจะเห็นชัดกว่า
บางทีมันไม่ชัดนะเนาะ
ก็ว่ากันไปถ้ากล้องความชัดเยอะมันก็จะยิ่งดี

แต่บางคนก็ไม่เห็นก็ว่ากันไปคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ความเชื่อจริงนะเรื่องอย่างนี้ เป็นเรื่องของธรรมชาติด้วยแหละ